ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคุณยายค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
คุณยายฉายาสิบล้อคอกระเช้าอืม
ที่คุณยายขับรถสิบล้อแบบคล่องแคล่วธมัดทแมงมากอะค่ะ
แต่คุณยายอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ ครับ
ตอนนี้ลูกหลานบอกว่าพอเถอะด้วยความเป็นห่วงอายุเยอะแล้วนี่
สุดท้ายปิดตำนานยายกีสิบล้อคอกระเช้าคุณยายบอกว่าเลิกแล้ว
เอาเหรอ ไม่ขับแล้วเหรอ เลิกขับสิบล้อแล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้วข่าวของคุณยายดังมาก นี่ไงคลิปนี้นี่ไง
นี่ค่ะยายกีนะคะคุณยายราตรีร่มไซอายุเจ็ดสิบห้า
เป็นชาวอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ขับรถสิบล้อแบบนี้แล้วคล่องมากธมัดทแมงมาก
ดังนะคะข่าวนี้ เลยมีฉายาสิบล้อคอกระเช้า ครับ
ล่าสุดยายกีประกาศเลิกขับรถบรรทุกแล้ว อายุเยอะค่ะ
มีปัญหาเรื่องความจำครอบครัวเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
ขอให้เลิกขับแล้วขายรถเลยนะ ขายเลยเหรอ?
ขายรถคู่ใจของคุณยายมีคนซื้อไปแล้วด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านของยายกีไปคุยกับน้องชายของคุณยาย
อันนี้รถที่แกขายค่ะคันนี้เลย น้องชายก็คือนายสมเกียรติอายุหกสิบหก ครับ
บอกว่าช่วยกันซื้อรถสิบล้อหัวยาวคันนี้เพื่อประกอบอาชีพ
แล้วก็บอกว่าจริงพี่สาวก็คือยายกีเนี่ยไม่อยากจะขาย
แต่ครอบครัวคุยกันแล้วว่าไม่ได้หรอกอายุเยอะกันแล้ว
ความจำเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
ก็เลยให้เลิกอาชีพขับรถสิบล้อแต่ยายกีก็ยังแบบ
เอารถไปขับอยู่บ้างนะด้วยความคิดถึงเนาะขับอยู่บ่อย
ก็พอไปแอบขับนี่แหละครอบครัวเลยบอกงั้นขายรถด้วยเลยก็แล้วกัน
เลยต้องขายเลย ใช่ค่ะหนึ่งแสนสามหมื่นบาทกว่าจะขายได้
ก็ยื้อกันอยู่พักใหญ่เพราะว่าผูกพันไงฮะ
ทำอาชีพนี้มาสี่สิบกว่าปียายยังบ่นคิดถึงรถอยู่เลยนะคะทุกวันนี้
ยายกีบอกว่าถึงแม้จะปิดฉากฉายาสิบล้อคอกระเช้า
แต่ยังคิดถึงอาชีพนี้ทุกวันแต่ถ้าใครอยากจ้าง
ยายบอกยายรับฟรีแลนซ์นะ อ่า
วิ่งวิ่งไอ้นี่เหรอ โอ้ยเนาะคิดถึงเนาะ อาชีพ จ้ะ
ครับ เราเคยทำเนาะอาชีพของเราทำไงนะเราไปอะ อืม

ปิดฉากสิบล้อคอกระเช้า
ส่วนลูกสาวคุณยายค่ะนางสาวปันทิกาอายุสามสิบ
บอกว่าตอนนี้อยากให้แม่พักผ่อนก็อยู่บ้านทำงานบ้าน
ทำกับข้าวเล็กน้อย
แต่คุณแม่บางทีก็แอบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปข้างนอก
ไปหาเก็บผักเก็บอะไรมาทำอาหารนะคะ
ด้วยความคนที่เคยออกข้างนอกทำงานอะเนาะก็เข้าใจ
เนาะ นี่ หาหมวกกันน็อกให้คุณแม่หน่อยนะ
แต่ก็จริงเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ

จริงแต่ผู้สูงอายุกับการขับรถบางทีก็อันตรายแหละก็เป็นห่วง
ล้อนี่ก็เลิกแล้วก็เลิกเลยเถอะคุณยาย
หรือต้องใช้ใจบันดาลแรงใช่ไหมรุ่นนี้